ผมเริ่มต้นก่อนนะฮะหาเงินเข้าประเทศครับ
จะปล่อยให้เงินไหลเข้าประเทศทุกทิศทุกทางนะฮะ
อย่างแรกโครงการท่องเที่ยวเราพูดไปแล้ว
อาชีพสงวนสำหรับคนไทยพูดไปแล้วนะฮะ
ที่สำคัญฮะเปิดการเงินเสรีนะ

การค้าออนไลน์เนี่ยวันนี้เราเสียเปรียบ
เพราะว่าออนไลน์เป็นของ ต่างชาติเกือบทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นอาชีพสงวนคนไทยนะครับ
อันต่อมาอีกสมมุติว่าเราได้เงินเข้ามาเยอะแยะแล้วนะฮะ

อันนี้เป็นประเด็นใหม่ที่อยากจะพูดนะฮะ
เพราะผมต้องการให้เกิดการแข่งขันและปราศจากการครอบงำและผูกขาดฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อจาก สิบหก ธนาคารเราอาจจะเพิ่มเป็น สามสิบ ธนาคารอะไรอย่างนี้
ดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากต้องต่างกันไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อันนี้เป็นมติคณะรัฐมนตรีโดยผมออกครับนะฮะ

กลับมาถึงเมื่อมีความสุขได้เงินมานะฮะ
สิ่งที่เราสัญญาไว้เราจะทำหมดก็นั่นก็คือน้ำมันฮะ อี สิบ ฮะ
อันนี้แน่นอนราคาสินค้าเกษตรขึ้น
อันต่อมาอีกนะครับค่าไฟฟ้า สามบาทสมมุตินะฮะ
ลงไปหนึ่งบาท เหลือสองบาท เพราะฉะนั้นถ้าลดต้นทุนแน่นอน
แต่ที่สำคัญเนี่ยคนอายุเยอะๆฮะเราเอาเงินเดือนมาให้ถึงบ้านฮะ

รุณามารับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ฮะถ้าอายุยังไม่ถึงหกสิบเอาไป สองพัน นะฮะ
นอกเหนือจากนั้นเราอยากจะบอกว่าเราจะดูแลความสุขในทุกๆมิตินะ
สิ่งที่สำคัญเป็นประโยคเล็กๆแต่มีความยิ่งใหญ่นั่นคือ
ถ้าคนไทยรัฐบาลที่แล้วไปทำสัญญาเสียเปรียบประเทศไทยเสียเปรียบยังไงนะครับ
เราจะแก้ทุกพันธสัญญาทุกสัญญาเพื่อให้คนไทยมีความเสมอภาคครับ